คุณผู้ชมครับมีอดีตช่างไฟฟ้า
เขาได้เงินมาก้อนหนึ่งก็ดัดแปลงรถนะฮะ

ค่ำไหนนอนนั่นใช้ชีวิตแบบนกขมิ้น หรอ
ขับรถไปแคมปิ้งมีทีวีมีเครื่องเสียงมีการน้ำร้อนครับ
ปรากฏว่าเขาพูดเป็นลางกับเพื่อนว่าเดี๋ยวจะนอนที่นี่คืนสุดท้ายแล้ว
จะไม่อยู่แล้ววันรุ่งขึ้นพบกลายเป็นศพฮะ

ก็นั่นแหละครับเพื่อนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวรอการตรวจสอบสาเหตุครับ
พบศพนายวรายุทธ์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีครับนอนตายอยู่หลังกระบะสีดำครับ
ทะเบียนจังหวัดสุรินทร์ติดหลังคาไฟเบอร์แล้วก็มีเต็นท์กางออกมาแบบนี้ครับ
นี่ฮะสภาพรถของเขาเป็นเหมือนกับรถที่ค่ำไหนนอนนั่นได้เลยฮะ
พร้อมกินนอนอยู่บนรถนี่แหละครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตัวเมืองบุรีรำครับ
สภาพศพสวมกางเกงขาสั้นไม่ได้สวมเสื้อนอนหงายในมือเนี่ยยังกำโทรศัพท์มือถือเอาไว้อยู่เลย
ตรวจสอบตามร่างกายไม่เจอบาดแผลถูกทำร้ายคาดว่าตายมาแล้ว สี่ถึงห้า ชั่วโมง
รถคันนี้ครับมีการดัดแปลงสภาพนี่ดูสภาพภายในเห็นไหมฮะ
ฝั่งซ้ายนี่มีปลั๊กไฟอะไรต่างฝั่งขวามีเครื่องเสียงด้วยนะครับนอกจากนี้มีการน้ำร้อนฮะ
ส่วนด้านหลังเนี่ยหลังรถเนี่ยนะฮะบนหลังคารถเนี่ยมีแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งเอาไว้อยู่ด้วยนะครับ
ติดตั้งอยู่หนึ่งแผงครับนี่ คือแล้วก็มีการถอดประกอบอะไรต่างๆได้นะสิ่ง
อำนวยความสะดวกครบครัน ในรถมีทีวีด้วยนะครับ ครบครันจริงเหมือนบ้านเลย ค่ะ
เจ้าของที่ดินแล้วก็เป็นเพื่อนของผู้ตายชื่อว่าพี่อาวุธครับ
บอกว่าตัวเขาเองกับผู้ตายเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่บริษัทเดียวกัน
ผู้ตายเป็นอดีตช่างไฟฟ้าแต่ว่าถูกเลิกจ้างไปตอนที่โควิดระบาดนะครับ
หลังจากนั้นได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็เริ่มต้นใช้ชีวิตแบบนกขมิ้น
คือระหกระเหินไปเรื่อยค่ำไหนนอนนั่นแต่งรถให้คล้ายกับรถบ้านเลย
มีทีวีมีการน้ำร้อนมีปลั๊กไฟมีแผงโซล่าเซลล์
นี่นะฮะชอบแคมปิ้งด้วย ขับรถไปเรื่อยๆตรงไหนที่มันพอจะกินได้นอนได้ ค่ะ
ก็นอนอยู่ตรงนั้นแหละครับไม่ได้มีครอบครัวครับใช้ชีวิตตัวคนเดียว
ทีนี้เมื่อวานผู้ตายมาขอจอดรถนอนแคมปิ้งอยู่ตรงนี้แหละ
แล้วบอกว่าอยากสัมผัสบรรยากาศแบบชาวบ้าน
ก็เลยมาจอดรถอยู่บนที่ดินของพี่เขาเพื่อนผู้ตายท่านนี้นะฮะ
จู่เขาพูดเหมือนจะเป็นลางนะคุณผู้ชมคุณขวัญ
บอกว่าขอนอนที่นี่คืนสุดท้ายแล้วก็จะไม่อยู่แล้ว
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจก็คิดว่าอ๋อโอเคเดี๋ยววันรุ่งขึ้นคงย้ายที่ ไปที่อื่น
พอรุ่งเช้ามาเอ๊ะทำไมไม่ตื่นสักทีไปปลุกฮะตัวแข็งทื่อแล้ว

แกชอบแบบแคมปิ้งแกก็อยากมาอยู่อยากมาอยู่นี่ครับ
คือว่าเหมือนกับมาพักก่อนแล้วก็ อยากมาพักแล้วก็มีที่ไป
แกก็จะไปขับรถไปเรื่อยอะไรของแกนะครับ

รถบ้านแกนอนในบ้านนอนในรถแกก็บอกว่า
เราก็แค่เป็นเพื่อนแค่เป็นเพื่อนกัน

ครับนั่นแหละ เราพี่ก็พี่ก็แบบว่าพี่ก็จะไปแล้วนะ
ผมก็ไม่ได้เอกใจว่าแกจะเป็นอะไรแบบนี้นะครับ

ตำรวจสพเมืองบุรีรำและเจ้าหน้าที่นะครับ
ส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไป

ตายกระทันหันแบบนี้โรคกำเริบหรืออะไร
เดี๋ยวรอตรวจสอบอย่างชัดเจนและจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ ค่ะ